คุณคะไปต่ออีกหนึ่งเรื่องแล้วกันหนึ่งเรื่องนี้อันนี้ก็ว้าวเหมือนกันนะคะ
ก่อนหน้านี้โทนี่เขามีข่าวเมาส์มอยว่าโอ๊ยจะเบี่ยงเบนรสนิยมทางเพศหรือเปล่า

ล่าสุดเนี่ยขอบอกเลยว่าปิดจ๊อปนะคะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยควงแฟนตัวจริง
คุณลินนักแสดงแล้วก็นางแบบสาวมาเปิดใจถึงเรื่องนี้กันเลยค่ะคุณ
ก็เลยขอถามหน่อยสิว่าเอ้ยข่าวลงข่าวลือ
ตอนแรกว่าขำนะคุณแต่พอไปมาเนี่ย

มันก็มีคนเล่าเป็นฉากนู่นนี่นี่นั่นในทวิต
คนมีแบบว่าจับโยงกันเพราะเขาโพสต์รูปบ่อยไงกับหนุ่มเจมส์ธีรดล
ก็เขาร่วมงานกันนะคุณนะเนาะเอ้ยนะคะ
งานนี้ค่ะคุณลินนะมะชะนดค่ะ
ต้องออกมาช่วยการันตียืนยันความเป็นแมนของตัวเองนะ

แต่พอได้เห็นรายชื่อหนุ่มที่ตกเป็นข่าวลือด้วยว่าคือใครนะคะ
เป็นนักแสดงหนุ่มรุ่นน้องคนนี้เจมส์ธีรดลค่ะคุณ

เพราะว่าส่วนตัวก็สนิทกับน้องเขาเหมือนกันนะ
พร้อมยืนยันว่าข่าวดังกล่าวไม่มีผลกระทบกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะคะ
ตอนแรกตกใจตกใจเพราะว่าเรายังไม่เห็นข่าว

เหมือนเดิมไม่ได้เอามาคิดมากอะไรค่ะ

ถ้าสมมุติบอกว่าข่าวบอกว่าเราไม่ลงรูปคู่

เพราะว่าที่ลองแล้วเรารู้สึกว่ายากอะ
ก่อนหน้านี้ค่ะโทนี่ออกมาพูดให้สัมภาษณ์คนเดียวไงว่าไม่จริงครับผมก็ยังเหมือนเดิมยังมีแฟนยังรสนิยมเหมือนเดิม
เขาคงกลัวคนไม่เชื่อนะล่าสุดก็เลยควงคุณหลิงออกมาพูดด้วยเลยว่าเออรู้สึกอะไรยังไงกันบ้างกับเรื่องนี้
ก่อนหน้านี้มันมีกระแสข่าวออกมาไงว่าเออลินเนี่ยเป็นตัวหลอกสับขาหลอก
จริงแล้วโทนี่เนี่ยเขาคบหาดูใจอยู่กับเจมส์ธีรดล ค่ะ
คือหลายคนอาจจะจิ้นในละครมันก็เลยจิ้นออกมานอกจอแล้วก็ประกอบกับหนุ่มโทนี่ยังมีการโพสต์ภาพ
คู่กับหนุ่มเจมส์อยู่บ่อยมันมีมุมมุ้งมิ้งหลายคนก็เลยจับโยงกันประติดประต่อ
แต่ว่าตอนนี้ทั้งคู่ออกมาเคลียร์ชัดเจนนะคะหลินมัชนดกับโทนี่รากแก่นตอนนี้ยังคบหาดูใจกันอยู่
และที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาไม่ค่อยโพสต์รูปคู่กันคุณเขาเป็นมานานแล้ว
ลินเคยพูดว่าไงรู้ป่ะคนคูเขาไม่โพสต์รูปคู่กันหรอ
มันเป็นเรื่องธรรมชาติบางคนเนี่ยคบกันรักกันแต่ว่าไม่โพสต์รูปก็มี
บางคนโพสต์ออกสื่อหราไปแต่ว่าไม่ได้รักกันก็มีเยอะแยะ
คุณโพสต์หรือไม่โพสต์คุณบอกมาคุณโพสต์หรือไม่โพสต์บอกดิฉัน
โพสต์แต่เรื่องของการทำงานค่ะเรื่องหัวใจเก็บไว้เป็นเรื่องส่วนตัว